แล้วอย่างนี้ต่อไปทำยังไงคือแปดพรรคร่วมเนี่ยจะจับมือ
จะมัดเป็นข้าวต้มมัดต่อเหมือนเดิมได้ไหม
หรือจะต้องแก้ตอกที่มัดข้าวต้มมัดออกแล้วปล่อยหรือยังไง
แต่รู้ไหมกูรูการเมืองเขาวิเคราะห์นะ
เขาบอกว่าเพื่อไทยจะตั้งรัฐบาลได้แต่ห้ามปล่อยมือก้าวไกลนะ
คือถ้าเกิดปล่อยปั๊บ บรรยากาศเดิมภาพเดิมมันจะกลับมาคุณผู้ชม
ที่น้ำแข็งพูดเนี่ยคุณผู้ชมฮะเบิร์ตดูมานะ
นักวิชาการที่เขาติดตามการเมืองใกล้ชิดนะเขายุให้เป็นอย่างนี้นะ
ใช่ ยุไม่เป็นอย่างนี้คืออย่าไปแยกอย่าไปแยกก้าวไกล
อย่าไปแยกเก้าไกล เออเขายุอย่างนี้เลย ยื้อไว้จับมือกันไว้
ค่ะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวมาดูกันหน่อยค่ะว่าเอ๊ะความคิดเห็นในมุมมองนี้เนี่ย
ของคนที่เขาเราเห็นตามสื่ออยู่นั่นแหละไม่ว่าจะเป็นคุณจตุพรคุณชูวิทย์
จะพูดถึงเรื่องนี้ว่ายังไงนะคะคุณจตุพรก่อนละกัน
คุณจตุพรพรมพันธ์แก่นำคณะหลอมรวมประชาชนเนี่ยก็ให้สัมภาษณ์กับไทยรัฐนะ
เกี่ยวกับทิศทางเกี่ยวกับบทสรุปทางการเมือง
ระหว่างเพื่อไทยแล้วก็ก้าวไกลเนี่ยตอนนี้เพื่อไทยเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลใช่ไหมคะ
แล้วก็ย้ำเลยนะว่าเพื่อไทยเนี่ยห้ามโลเลตราบใดที่ยังจับมือกับก้าวไกล
ไม่มีทางที่จะตั้งไม่มีทางที่ทั้งสองพรรคเนี่ยจะไปเป็นพรรคฝ่ายค้าน
แต่ผลเสียคือไม่สามารถเป็นรัฐบาลได้ไง
จับมือกันให้แน่นมัดเอาไว้ให้แน่นค่ะคุณผู้ชม
เพราะว่าคุณจตุพรพรหมพันธ์บอกนะ บอกว่ามันต้องมองเป็นสองส่วนนะ
คือถ้าเกิดว่ามันห้ามโลเลเพื่อไทยห้ามโลเลตราบใดที่ยังจับมือกับก้าวไกลไม่มีทางหรอก
ที่สองพรรคจะไปเป็นฝ่ายค้านแต่ผลเสียคือ
อาจจะไม่สามารถเป็นรัฐบาลได้มันแยกเป็นสองส่วนไง
หวะนั้นอาจจะมีมวลชนอีกฝ่ายมาต่อต้าน
จนทำให้กลายเป็นเหตุผลที่ทำให้เกิดรัฐประหารอีก
ส่วนอีกส่วนหนึ่งก็คือถ้าเกิดเพื่อไทยจับมือก้าวไกล
ต้องถูกเสียงสะท้อนจากฝ่ายการเมืองไม่เห็นด้วยกับแนวทาง
โดยเฉพาะ หนึ่งหนึ่งสอง แล้วก็เมื่อกี้พี่เบิร์ตสรุปให้ฟังแล้วไง
พักที่เขาบอกเขาไม่เอาเลยค่ะ
ดังนั้นข้อสรุปที่ดีคือทุกฝ่ายต้องหาทางออกร่วมกันในการฝ่าวิกฤตลองฟังแนวคิดคุณจตุพรค่ะ ถ้าข้ามขั้วไปวันไหนเขาจะไม่ทนเขาจะมาร่วมกับด้อมส้ม มาขับไล่คุณ แต่ว่าผมนี่มองก็คือว่าพอออก
ท้องถนนเขาพูดเรื่องหนึ่งหนึ่งสองประชาชนอีกฝ่ายมาเผชิญหน้าและทหารก็เข้ามายึดอำนาจไอ้นี่คือไอ้นี่คือปลายทางมันอยู่เท่านี้ คุณถ้าคุณต้องการความสง่างามนะ คุณก็ปฏิบัติตามคำมั่นสัญญา
และรับผลลัพธ์เดียว กับที่พิธาเขารับ
คุณจะเหนือกว่าอะไรตรงไหน
แล้วก็สง่างามไปไหนก็ได้
แต่ถ้าชนะด้วยการข้ามขั้วเนี่ย
คุณไปกินก๋วยเตี๋ยวที่ถนนได้เป็นนายกรัฐมนตรีแล้วคนไปทุกที่คนไล่อะ

เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับถ้าต้องการความสง่างาม ยืนขึ้นอย่างสง่าผ่าเผย
จัดหนักนะคือ ถ้าสมมุติว่า เพื่อไทยทิ้งก้าวไกลเมื่อไหร่ พี่ชูก็มีของแถมเลยนะ ค่ะ ครับ

เมื่อวันซืน ชะเง้อคอดูไหมอะว่าแบบเฮ้ยอันนั้นคืออะไร ไม่แล้วมัน แล้ว มัน อะไรอะ
แพมหลุดมาแล้วเรื่องของการไม่เสียภาษีของใครสัก

พี่ก็เอาจริงคุณชูวิทย์เขาบอกเลยไอ้ในซองนี้นะ
ถ้าเกิดเมื่อไหร่ที่เพื่อไทยผลักก้าวไกลไปเป็นฝ่ายค้านปั๊บ
แล้วเสนอแคนดิเดตคือคุณเศรษฐา นี่แหละ ข้อมูลทั้งหมดนี้เนี่ยแหละ เออ
คือข้อมูลของคุณเศรษฐา จะเอาออกมาแฉถึงแม้ว่าฝั่งคุณเศรษฐาบอกว่าที่ผ่านมา โอ้โห
ผมทำถูกต้องมาตลอดผมไม่กลัวอะไรก็ตาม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

ไว้ที่บ้านเสียก่อน ใจง่ายกลับตัวไปมาดั่งสนลู่ลม
คุณชูวิทย์เขียนไว้แบบนี้แล้วยังจะให้ก้าวไกลเสียสละไปเป็นฝ่ายค้าน
เพื่อให้ตัวเองได้ไปเป็นรัฐบาลพ้นเงื้อมือของสวตามคำสั่ง
ผู้มีอำนาจค้างท่อถือว่าเป็น เป็นอะไรนะเป็นเพื่อนหายาก
น้ำใจดีเลิศประเสริฐศรีต้องนับถือน้ำใจเพื่อน

ฟังดูคล้ายประชดประชัน แต่ละแต่ละคำของคุณชูเนี่ยนะ
ใช่ แล้วก็บอกด้วยบอกว่าเพื่อไทยจะสามารถรวมเสียงได้ทั้งหมด สองร้อยเจ็ดสิบ สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เสียง
โดยลุงป้อมประกาศวางมือทางการเมือง ตามลุงตู่น้องรักเข้าล็อกเลย อืม
ดิวลับไม่ผิดแผนสลายคั่วตัวเองเพื่อให้เพื่อไทยมีทางลงสวย
ในการร่วมจับคั่วพักไม่มีลุงอีกต่อไป
ก็พลังประชารัฐรวมไทยสร้างชาติได้ร่วมรัฐบาล
ไฟเขียวสว่างโร่จากสี่แยกสว
แต่ดิวข้าม คั่วตัดส่วน เกิน ไม่มี ไทย สร้างไทยประชาธิปัตย์ยังไม่ได้เอา เอาคะแนนเสียงครับ
และแน่นอนสุดพักก้าวไกลทั้งหมดถูกดีดไปเป็นฝ่ายค้าน
ลืมคำพูดหวานนะว่าจะรักกันตลอดไป
เมื่อไม่มีลุงไม่มีทั้งเราไม่มีทั้งลุง
สลายคั่วพลิกจัดตั้งรัฐบาลไม่มีก้าวไกล
นายกที่ถูกเสนอชื่อเนี่ยคือนายเศรษฐาทวีสิน
อุ้ย มองไปถึงรองนายกเลย นะ ในการ วิจัยเรื่องดังกล่าว
รองนายกคือพลตำรวจเอกพัชรวาสวงสุวรรณ

รองนายกคือพลตำรวจเอกพัชรวาทวงสุวรรณ

คุณชูวิทย์คุณชูวิทย์
พรรคอื่นๆจัดสรรแบ่งเค้กกันเรียบร้อยลงตัวแล้ว
แต่แทร่งแสดงละครไปจีบกันโชว์สื่อ
ให้เห็นตามฟอร์มละครน้ำเน่า
หน้าตารัฐบาลใหม่จะถูกใจประชาชนหรือว่าร้องยี้

ได้ยนโฉมหลังโหวตนายกอะวันที่ ยี่สิบเจ็ด ใช่ไหมคะ
เห็นคุณชูวิทย์บอกว่าจะฉลุยจากสวสองร้อยห้าสิบเสียง

เสียงเลือกตั้งจากประชาชนที่เป็นเสียงนกเสียงกาโดยพลัน
โอ้ยเพื่อไทยถึงเวลายอมหักไม่ยอมงอ

ไม่ยอมเป็นข้าวต้มมัดล่องนาวาไม่มีทิศทางกับมาตรา ร้อยสิบสอง

ประธานสภานายกรัฐบาลสมประโยชน์อำนาจนิยมฉบับใหม่ถอดด้าม

อย่ากะพริบตา

บอกแล้ว โพสต์มาตอน เที่ยงคืนนะนะ นะ คือ
ทั้งหมดที่น้ำแข็งอ่านมาเนี่ยคือ

ต้องให้เป็นความเป็นธรรมกับพักเพื่อไทยเขาด้วยนะ
คุณผู้ชมต้องลองดูว่าที่ผ่านมา

ที่เราแซวกันว่าเป็นโหนชู

แล้วลองเทียบดูค่ะ แล้วที่เราเล่าให้ฟัง

คุณผู้ชมก็ต้องวิเคราะห์ตามไปด้วย
ว่าเป็นการคาดการณ์หรือดักทาง